กลับมาดูความเคลื่อนไหวการชุมนุมเมื่อวานนี้
โดนแกงกันหมดเลย นะฮะแกงก็คือแกล้งนี่เองแหละครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
หน่วยงานด้านความมั่นคงสื่อมวลชนนะครับ
คือรอดูมาทั้งวันแล้วอยู่ดีก็บอกว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์
อันนั้นก็หนักเพราะเอาของมาเยอะ
แต่ก็ยังมีความเคลื่อนไหวย่อยนะครับสี่จุดใหญ่
มีแกนนำเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงฝั่งธนนักเรียนและนักศึกษากลุ่มช่างกลนะครับ

โดยผู้ชุมนุมมารวมตัวกันประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที
ท่ามกลางตำรวจที่มาตรึงพื้นที่เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย
โดยมีท่านผู้กำกับสนหลักสองนะครับ
มาชี้แจงทำความเข้าใจให้กับผู้ชุมนุมถึงการปฏิบัติหน้าที่ตามพรกรฉุกเฉิน
ท่ามกลางแน่นอนครับความไม่พอใจของผู้ชุมนุม
และมีการว่ากล่าวถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะครับ
แต่ก็ไม่มีเหตุวุ่นวายใด
จากนั้นประชาชนทยอยเข้ามาสมทบจนมวลชนล้นออกมายืนบนผิวถนนครับ
ทำให้ต้องปิดการจราจรบนถนนกาญจนาพิเศษบางส่วน
หลังจากเคารพทงชาติแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมได้แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการชูสามนิ้ว
และมีการผลัดเปลี่ยนกันนะครับ
ปราศัยเรียกร้องสามข้อร่วมกันร้องเพลงเปิดไฟจากมือถืออย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยไม่มีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้น
หลังจากมวลชนทยอยกลับบ้านกันแล้วนะครับ
ปรากฏว่ากลุ่มนักเรียนอาชีวะจำนวนหนึ่งที่มาร่วมชุมนุม
ก็มาช่วยกันเก็บขยะบริเวณหน้าห้างเดอร์มอลบางแคด้วยนะครับ
ค่ะไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกัน
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมบริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ
มวลชนทยอยเดินทางมาร่วมชุมนุมจนเกือบเต็มพื้นที่บริเวณหน้าห้างแบบนี้ค่ะ
การจราจรตอนนั้นสามารถเดินรถได้เพียงหนึ่งช่องทางเท่านั้น
มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยความเรียบร้อยร่วมกับกาดอาสา
ทีนี้เนี่ยตรงจุดนี้เขาใช้ทรโขงค่ะ
ทรโขงใครก็ได้จะมาประสัยใครก็ได้จะมาพูดนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไป
สลับกันปราศัยในประเด็นต่างโจมตีรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็แน่นอนนะคะสัญลักษณ์ที่ไม่เคยทอดทิ้งคือการชูสามนิ้วนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมการชุมนุมจุดนี้ไร้ความวุ่นวายนะคะ
ผู้ชุมนุมร่วมกันร้องเพลงเสมอของพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ค่ะ
แล้วก็มีการเนี่ยเปิดแฟลชจากโทรศัพท์มือถือเป็นทะเลดาวก่อนที่จะตามนัดค่ะ
ยุติการชุมนุมในเวลาสองทุ่มครึ่งส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะ
บรรยากาศก็คล้ายกันนะคะถ้ารถตู้ต่างจังหวัด
ฝั่งตรงข้ามฟิลเจอร์พาร์ครังสิตจังหวัดปฐุมธานี
มีแก่นำเป็นกลุ่มเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนพร้อมด้วย
กลุ่มนักเรียนนักเรียนอาชีวะนักศึกษาประชาชนคนทั่วไป
ทยอยเดินเท้ามารวมตัวกันแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ
ว่าเสื้อเนี่ยก็จะมีหลากหลายสีสันไม่ใช่ว่าจะต้องใส่เสื้อเดียวกันนะคะ
ใครอยากใส่อะไรก็ใครใส่มาก็ใส่มาได้นะคะ
ทีนี้กลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการนำรถขยายเสียง
พร้อมกับการเปิดเวทีประสัยโดยตรงจุดนี้เนี่ย

ปราศัยโจมตีการบริหารงานของรัฐบาล
โดยเฉพาะเรื่องของการบริหารงานด้านเศรษฐกิจปากท้อง
ที่ถือว่าผิดพลาดแล้วก็ต้องเร่งแก้ไขเป็นการด่วน
เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาลาออกจากตำแหน่งโดยเร็ว
ในที่สุดค่ะจุดนี้ยุติลงสักประมาณสามทุ่มครึ่ง
ไปต่อที่ฝากฝั่งนนทบุรีนะฮะ
แยกปากเกร็ดที่บริเวณหน้าห้างเมเจอร์ฮอลลีวูดครับ
จุดนี้ก็มีกลุ่มเยาวชนนักเรียนขาสั้นคอซองระดับมัธยม
รวมตัวกันห้ามร้อยกว่าคนนะชุมนุมเหมือนกันกับจุดอื่นนะ
ก็เป็นการขับไล่นายกรัฐมนตรีให้ออกจากตำแหน่ง
แล้วก็มีการถือป้ายเขียนข้อความประนามด้วย
นะฮะแล้วก็แสดงออกนะฮะในการชูสามนิ้วพร้อมเปิดแสงแฟลตจากมือถือเหมือนกัน
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจสพเมืองปากเกร็ดกว่าห้าสิบนาย
เพื่อป้องกันเหตุร้ายจากมือที่สามที่อาจจะเข้าไปแทรกแซงในการสร้างสถานการณ์ได้
สุดท้ายในกลุ่มนี้ก็ยุติการชุมนุมไปเวลาประมาณสองทุ่มนะครับ
ขอให้ทุกท่านพักผ่อนให้เต็มที่

เตรียมกำลังกันเต็มที่เลยอะ
สุดท้ายแหมแกล้งกระทั่งนักข่าวลูกเอ้ย

วันนี้ไม่มีการแกล้งเกิดขึ้นแน่นอน
และรอฟังการประกาศ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้
พร้อมกันเวลาเที่ยงตรงนะฮะ
เราก็ต้องติดตามกันแต่ละวันนะครับ
ว่าเขาจะไปไหนกันนะฮะ ค่ะ

บอกว่าไม่ใช่ฝ่ายความมั่นคง
หรือว่านักข่าวโดนแกล้งเท่านั้น
คือรถขายลูกชิ้นทอดไก่ทอด

รถตู้ลูกชิ้นฮะเต็มเพียบเลย

เครือข่ายของกลุ่มผู้ชุมนุม
ราศดรหกสามประกาศผ่าน

หน่วยข่าวเคลื่อนที่เร็วอย่างรถขายลูกชิ้น

นัดเตรียมพร้อม สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
ของเมื่อวานนี้ที่สถานีรถไฟฟ้าทุกสถานี

จากตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
จะต้องเตรียมกำลังลงพื้นที่แล้วนะครับ

รถเข็นขายลูกชิ้นทอดไก่ทอดหมูแดดเดียว
มุ่งหน้าไปยังแนวรถไฟฟ้าครับ

ไม่มีการชุมนุมครับ พ่อค้าแม่ค้าแย่เลยฮะกุมขมับเลยครับ เนื่องจากเตรียมของมาเพียบนะครับ ค่ะ
เพื่อจะขายให้มวลชนในการชุมนุมต้องเอาตัวรอดด้วยการคราวนี้ต้องเล่แหละครับเร่ขายของตามสถานที่ต่างๆยังดีนะครับว่าเวลาต่อมาเนี่ยยังมีการ
ชุมนุมกลุ่มย่อยในหลายจุดนะครับหน่วย
เร่บางส่วนก็ยังพอจะขายได้นะครับตามจุดต่างๆพวกนี้

หอมด้วย หอมเจียวก็อร่อย มันหอมฟุ้งไปทั้งพื้นที่การชุมนุมฮะนะครับ
สนทยาบอกว่าโชคดีนะที่เลือกมาปักหลักที่นี่

เมื่อถามว่า พี่สนธยาถามจริงเนี่ย

พี่ก็บอกเคยนะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาไงน้อง

คิดว่าฟันแน่วันนี้
แต่พอไปถนนโล่งเงียบไม่มีคนเลยครับ
ต้องทำใจเร่ขายไก่ทอดต่อไปไม่ให้ขาดทุน

ปกติที่ว่าที่ผมขายทั่วไปนะครับ

แต่ช่วงชุมนุมอย่างนี้
ผมจะขายหกสิบถึงแปดสิบโลครับผม
รายได้อยู่ประมาณสักวันละ
การชุมนุมรอบนี้นะครับมันเหมือนว่าประมาณ
ถือว่าชีวิตที่ผมเกิดใหม่ได้เลยอ่าทุกทีเราจะเหมือนว่าไม่ได้ตังค์ติดลบ
แต่มาเจอแบบนี้สถานการณ์แบบนี้เราไปจุดไหนก็พอจะได้ครับผม
อยากให้คุณผู้ชมเห็นหน้าน้องก๊อฟตอนพี่เขาบอกว่าวันละ แปดพัน เก้าพัน บาท
ตาโตทีเดียวเชียวมันหลายเท่าตัวมากเลยนะ

เออเป็นมุมที่เออเป็นมุมดีที่มันเกิดขึ้นนะฮะ

พี่ชอบหอมเจียวมากเลย ผ่านร้านไก่ทอดไปดูขายน้ำบ้างไหม ใช่ ดีค่ะ
ชากาแฟเนี่ยรายได้เขาบอกว่าไม่ต่างจากเดิมมากนัก
แต่ถือว่าดีกว่าที่ผ่านมาแต่ต้องยอมรับว่ามาขายในพื้นที่ชุมนุมแบบนี้เนี่ย
มันก็ต้องแย่งกับคนอื่นที่เขาขายของแบบเดียวกันแหละครับ

ขายกันเยอะ แล้วอย่างวันนี้ได้ได้กี่แก้ว วันนี้ได้ประมาณพันหนึ่ง พันหนึ่งแล้วปกติล่ะถ้าเกิดมันไม่ได้มีอย่างเงี้ย ก็เข้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวไอ้พันหนึ่งเนี่ยหมายถึงอะไรอะ
พันบาทหรือพันแก้วอะนะฮะ
นี่แหละครับเขาบอกว่าราคาอย่างต่ำแก้วละยี่สิบบาทนะครับ

ปกติก็ของเหลือกลับนะฮะแต่หลังจากมีการชุมนุมก็ขายได้นะครับ
บางทีหมดไม่พอขายซะด้วยซ้ำไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งจากปฏิกิริยาของการชุมนุมครับ